คุณผู้ชมคุณวรพรจำคนร้ายชิงหมอนทองได้ไหม
จำได้เมื่อวานสดร้อนเลย อ่าที่มาขโมยทุเรียนหมอนทองไป ค่ะ
นี่ขี่ มอเตอร์ไซค์ มา อ๋อเหรอคะ ค่ะ คาดว่าจะเป็นคน เดียวกัน ไปทำฟันฟัน บิน
ไปก่อเหตุซ้ำอีก ใช่ไปคลินิกทันตกรรมใช่ไหม
ก็ต้องเปิดหน้ากากโอ้คราวนี้เห็นหน้าชัดเลยนะครับ
แล้วก็ไม่จ่ายตังค์เขาเหมือนกันเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
กล้องวงจรปิดในคลินิกทันตกรรม บี ดี ซี หมู่สี่ตะบนดอนหัวล่อ
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับจับภาพผู้ชายคนนี้คุ้นไหมนะฮะ
เข้าไปรักษาฟันบิ่นถอดหน้ากากอนามัยออกเพื่อให้เจ้าหน้าที่ดูฟันว่า
ฟันบิ่นขนาดไหนแล้วต้องรักษาอย่างไรคุณผู้ชมสังเกตรูปภัณฑ์สันฐานนะ
เห็นหน้าตาชัดมากนี่นี่นี่นะฮะครับเลยรักษาฟันแล้ว
ไม่ยอมจ่ายเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปครับ
นางสาวกฎชมนโชคสุวรรณธาราอายุสี่สิบสามปี
เจ้าของคลินิกเล่าบอกว่าคนร้ายเนี่ยทำทีมาบอกว่านี่นี่
มีรอยสักที่หลังใบหูขวาด้วย นี่เขารู้ไหมมีกล้องวงจรปิดเนี่ย
โอ้โห นะฮะน่าจะรู้แหละร้านทันตกรรมเดี๋ยวนี้นะครับ อืมนะคะ
เขาบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเงินอยู่ใต้เบาะ
รถจักรยานยนต์จอดหน้าร้านนี้เอง ขอออกไปเอาตังค์ก่อน อืม
แล้วก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยครับปื๊ดไปเลยคือเจ้าของร้านหลังจากเห็นข่าวเนี่ย
นะฮะลักษณะคนร้ายเนี่ยเหมือนกับกรณีที่ไปขโมยหมอนทองน่ะ
ทุเรียนหมอนทองขี่รถยี่ห้อนะฮะไม่ใช่ยี่ห้ออย่างเดียว
รุ่นก็รุ่นเดียวกันนะครับจึงไปแจ้งความคือแม้ว่าเงินจำนวนไม่เยอะนะ
แต่บอกว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกล่าสุดพันตำรวจเอก
กฤษตีชวินวีรจิตครับท่านผู้กำกับการสภ.ดอนหัวล่อ
เปิดเผยบอกว่าตำรวจลงพื้นที่ไปแล้วนะ
ไปพบว่าคนร้ายเนี่ยพักอาศัยอยู่ในห้องเช่าแห่งหนึ่ง แต่ อืม
พอเปิดประตูห้องเช่าไม่เจอตัวเจออะไรรู้ไหม เจออะไรคะ?
เจอเบาะแสที่คิดว่าน่าจะใช่ตัวเขาเจอเม็ดทุเรียน
หลักฐานเชื่อมโยง ได้เลยเนี่ยหมอนทองใช่ไหม ครับผม เจอเม็ดทุเรียน
เม็ดแบบนี้ เออ ไม่แน่ใจ นะครับสอบถามเพื่อนข้างห้องเช่า
ทราบว่าคนดังกล่าวเนี่ยเป็นคนบุรีรำนะ
ตกงานอยู่คาดว่าจะหิวมั้งแหมหิวกินแพงเหลือเกิน
ครับก็ลงมือก่อเหตุซึ่งกรณีนี้เจ้าของร้านทุเรียนก็ไม่ได้แจ้งความเอาไว้ใช่ไหม
ก็ไม่สามารถเอาผิดได้แล้วก็เหลือร้านทำฟันนั่นแหละที่แจ้งความเอาผิด
คาดว่าจะจับตัวได้เร็วเร็วนี้ครับ โอ้โหค่ะ ยามใจนะคะ
ไปก่อเหตุซ้ำอีกนะคะแต่คราวนี้เห็นหน้าชัดเลยนะคะ